กี่ครั้งแล้วกับคำว่าเซอร์ไพรส์ยังไงฮะ
เคยเจอเหตุการณ์นี้หรือยังคะตั้งใจไปเซอร์ไพรส์ใครแต่สุดท้ายอ้าวเซอร์ไพรส์ตัวเองจ้า
หนุ่มกู้ภัยคนนึงเชื่อว่าหลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว
คือบางคนบอกหัวเราะทั้งน้ำตาเลยอุตส่าห์กลับมาตั้งใจจะแอบไป
ไพรส์แฟนที่ห้องเปิดไปปุ๊บเซอร์ไพรส์กว่าเพราะว่าแฟนดันมี roommate ผู้ชายอยู่ในห้องด้วยจ้ะครับ
แฟนแหละ แล้วเป็นไงแฟนเป็นไง น่ารัก อยู่กับใคร มันมันมีรูเมท
ชายผู้หญิง ผู้ชาย ถามมันมันก็ไม่ตอบ แล้วมึงไปมึงบอกเมียว่ามึงกำลังไป แล้วมึง ไม่บอก เซอร์ไพรส์

วันที่หนึ่งแจ็คพอตพอดีเลย ร้อนเลย เมื่อกี้ถือชุดไปทำอะไร
ห้องเอ้ยมีผัวแล้วอะไรอย่างนี้
มาประกาศก่อน มาประกาศก่อนแต่ไม่ทันมัน
จะกระทืบผู้หญิงแต่ผู้หญิงกูก็ไม่กระทืบอยู่แล้ว

ปวดขี้เฉย

กูบอกรูปรอขี้เสร็จยัง
รออยู่มันก็ไม่ออก
ไม่ตอบด้วย ไม่ตอบ สงสัยเป็นใบ้ คือนี่

เหมือนเป็นห้องพักหรือสำนักงานของกู้ภัยแล้วคือ
คาดว่าคงโทรมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้ว

ที่แบบจะไปเซอร์ไพรส์แฟนแล้วเซอร์ไพรส์ตัวเองกลับมา เพื่อนตั้งกล้องรอถ่ายวินาทีที่เปิดเข้ามาเลย
เห็นหัวเราะได้ยิ้มขำเล่าขำได้
คุณผู้ชมสังเกตแววตาเขาดีมันเฮิร์ตนะ
ชอกช้ำต้องเก็บอยู่ภายในเป็นลูกผู้ชายอย่าให้ใครเห็นความเศร้า
มันเฮิร์ตจริงนะวันนี้เราได้คุยกับพี่เขานะคะ
พี่เอกราชไทยอยู่หรือว่าพี่คิงค่ะอายุสามสิบสามปีบอกเลยว่า
มกราคมผมไปทำงานต่างจังหวัดก็คุยกับแฟนบอกว่าเออเดี๋ยวดึกไปหานะ
แต่แฟนบอกว่าเออเหนื่อยแล้วว่าเธอเราง่วงก็เลยโอเคโอเคนอน
ทีนี้ปรากฏประมาณสักสี่ห้าทุ่มกลับมาเออไปหาแฟนดีกว่า
ตั้งใจจะขี่ไปเตอร์ไพรส์ไงก็คิดว่าเออแฟนคงคิดถึงเนาะ
แล้วเราก็คิดถึงแฟนด้วยเออ แล้วกะจะเอาเสื้อกู้ภัยไปแขวนไว้ในห้อง
ประกาศศักดาว่าเออผู้หญิงคนนี้มีแฟนแล้วนะ
ปรากฏเคาะที่ห้องปุ๊บเริ่มรู้สึกผิดปกติเพราะแฟนสาวมาเปิดผ้าม่านดูว่าใคร
แล้วใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีกว่าจะเปิดประตูให้

แล้วจังหวะไอ้สองสามนาทีนั้นได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งไปเข้าห้องน้ำ

เขาก็เลยถามแฟนเข้าไปยังอยู่ข้างนอกห้องนะ
ตอบว่าไงรู้ไหมคะอยู่กับรุ่นพี่ผู้ชายที่เป็นแฟนใหม่โอ้โห
ทำไมตอบแบบนี้ ครับ จริงใจไง เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางหน้าห้องแฟนตรงนั้นเลย
เขาบอกว่าข่มอารมณ์มากนะต้องข่มทั้งอารมณ์โกรธต้องข่มทั้งอารมณ์โมโหและอารมณ์เสียใจ
ยืนเคลียร์กับฝ่ายหญิงอยู่หน้าห้องเพราะว่าแฟนไม่ยอมให้เข้าห้องส่วนแฟนใหม่ที่ผู้หญิงบอกก็อยู่ในห้องน้ำไม่ยอมออกมา
สุดท้ายก็เคลียร์กันก็มันต้องเลิกอะค่ะผู้หญิงพูดออกมาขนาดนี้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่เป็นแฟนใหม่ ใช่พี่เอกราช
ฟังเสียงพี่เขาหน่อยค่ะ ครับ สักสี่ห้าทุ่มผมก็เลยย่องไปหาจะไป
เซอร์ไพรส์อย่างนี้ครับ แต่ก็เจอเซอร์ไพรส์กว่า
พอเปิดประตูมาก็ถามน้องเขาว่าใครมีใครอยู่อยู่กับใครอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนแรกน้องเขาก็ไม่ตอบหรอกครับ น้องเขาก็ไม่ตอบก็
ก็ถามถามจนจนน้องเขาตอบตอนแรกน้องเขาบอกว่าเป็น
รุ่นพี่เราก็ถามน้องเข้าไปว่าผู้ชายหรือผู้หญิงน้องเขาบอกว่าผู้ชาย
เราก็บอกอ้าวแล้วผู้ชายมาทำอะไรที่ห้องมันไม่สมควรอะไรอย่างเงี้
เป็นผู้ชายมาอยู่ห้องผู้หญิงตอนดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามไปถามมาจน
เราดุเราดุน้องเขาเราเสียงดังใส่น้องเขาจนน้องเขาตอบว่า
เป็นผู้ชายเป็นเป็นแฟนเขาเองอะไรอย่างเงี้ยก็หัวร้อนอยู่เหมือนกันครับ
แต่ว่าก็ต้องข่มอารมณ์ตัวเองครับเพราะว่าถ้ารุนแรงไปมันก็มีแต่สูญเสียครับ
เราเราก็ไม่ได้ผู้หญิงคืนแล้วก็เขาอาจจะเจ็บหรือเราอาจจะเจ็บก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะสติดีกว่าครับแยกก็เลยคุยกับน้องเขาสักพักแล้วก็แยกย้าย
ก็ให้น้องเขาทำทำอะไรก็คิดเยอะแล้วกัน
เลิกเลิกเกเลได้แล้วอะไรอย่างนี้
สังเกตดูนะตาของคุณคิงเขาน้ำตาคลอไหมคุณว่า
ใช่คือแววตามันออกคือเขาบอกว่าที่ความรุนแรงไม่เกิดเพราะว่าตัวเขาเองไม่คิดทำร้ายใครอยู่แล้ว
ซึ่งเขาคิดว่าแฟนใหม่ที่ว่าอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายหญิงคบกับเขาอยู่
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าผมมารู้อยู่แล้วเพราะว่าคิงเล่าให้ฟังว่าไปหาแฟน
ก็ตอนแรกอะตั้งใจโทรวีดีโอคอลไปแกล้งว่ามีงานด่วนแต่ตอนคิงรับสายกลายเป็นว่าหน้านี่เครียดเลย
บอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีปัญหาอยู่เขาก็เลยรีบวางสายไปก่อน
สุดท้ายโทรซ้ำไปอีกครั้งถึงได้รู้เรื่องราวว่า
ผู้หญิงพาผู้ชายคือเป็นแฟนใหม่ขึ้นห้อง

คิงน่ารักมากนะเขากลับมาจริง
นาทีขี่รถกลับมาที่คอนโดเลย
แล้วเพื่อนๆก็เลยเนี่ยถ่ายคลิปตั้งแต่หน้าประตูคอนโดอะ ลงใน TikTok คือจริงๆแล้วที่ตั้งใจพูดตลกหยอดล้อกันเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากให้คริงเครียด เกินไปค่ะส่วนในคลิปเนี่ยก็คือมีการพูดจาให้กำลังใจกันอะ ก็เลยเป็นคลิป นี้คุณ เออ ครับ อืมมันเหมือนว่าทุกคนต้องแบบกลบเกลื่อนเรื่องนี้ไปก่อน อืม อื ม ไปแถวกิ่งแก้วมา ก็คือวิดีโอคอลไปเนาะ
บอกว่า แป๊บนึงพี่มีปัญหาอยู่ มันพา แล้วผมก็ตัดสายไปดึกผมก็หันมามองหน้าเพื่อนแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าแฟนมันพาผู้ชายเข้าห้องอะ เราก็พูดกันเล่นๆแล้วก็เลยโทรเข้าไปใหม่บอกมีอะไรแล้วเขาก็บอกว่าแฟนพาผู้ชายเข้าห้อง ผมก็เลยบอกว่า กลับกลับเดี๋ยวนี้เลยก็คือเรียกให้กลับเลยบอกกลับมานี่กลับมาก่อนเลย บอกอย่าไปทำอะไรเขาให้ให้ให้กลับมาเลยดีมากเลยที่น้อง
เขาเชื่อผมอะคือน้องเขาค่อนข้างจะเกรงใจผมด้วยก็เลยเขาก็เลยรีบกลับมาอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นคิดว่าน่าจะไม่จบจบไม่สวยครับ เหมือนเรื่องจะจบลงด้วยดี แต่ทีนี้มีฝั่งแฟนสาวอะอดีตแฟนเก่า ของนายคิงไปแล้วอะ โพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันค่ะ เมื่อวานเอาเริ่มแรกก่อนเลยนะเมื่อวานอดีตแฟนของนายคิงโพสต์ภาพหน้าตัวเองลงเขียน ครับอ่าฮะ ยังไงฮะ
แล้วก็ใส่เพลงว่าเลิกแล้วนะ ลงในสตอรี่ Facebook ส่วนตัว แต่ถ้าย้อนไปดูประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะ เธอเขียนข้อความแบบนี้อ่านไล่ดูเลยค่ะ ตอนขออนุญาตอ่านตามนะคุณผู้ชม ตอนทำกูมึงไม่จำพอกูทำว่ากูเลว อีกอัน นึงเขียนบอกว่า ครับ อืม
สะใจมึงแล้วดิ อีกอันเขียนว่าอย่างขำความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ ฝ่ายหญิงโพสต์ข้อความบอกว่าสำคัญตัวเองแท้ละสู กูไม่คิดเสียใจเลยค่ะ กูดีใจด้วยซ้ำที่หลุดพ้นจากคนแบบนี้ และข้อความว่ามีแต่ตัวเองที่รู้ดี โ อ้โห อ๋อ เออก็ เหมือนประมาณฝ่ายหญิงก็ออกมาโพสต์สั้นๆนะแต่
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ภายในชั่วพริบตา ล่าสุดวันนี้คิงโพสต์ชี้แจงดราม่าเรื่องเสื้อป่อเต็กตึงที่ถือ แล้วก็ใส่ในคลิปด้วยนะคะ เขาบอกว่าขอชี้แจงเรื่องเสื้อป่อเต็กตึงหน่อยก็แล้วกัน

ตัวเขาเนี่ยเคยเป็นอาสาป่อเต็กตึง
แต่พักหลังมีเรื่องส่วนตัวก็เลยลาออกจากทางมูลนิธิ
แล้วก็มาอยู่กับพี่ที่อยู่ร่วมกับตันยู
เรื่องเสื้อที่ใส่วันนั้นเนี่ยคือเสื้อยืดที่ใส่ประจำอยู่แล้ว

ตั้งใจจะเอาไปแขวนเก็บไว้ที่ห้องแฟน
พอเกิดเรื่องก็เลยต้องเอาเสื้อกลับมาด้วย
ก็เลยเห็นเป็นภาพเขาเนี่ยถือเสื้อช็อปของปอเต็กตึง
ซึ่งทางเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับปเต็กตึงมาระยะใหญ่แล้ว
แท็กเพื่อเป็นการตัดปัญหา
ผมนำชุดส่งต่อให้เพื่อนเรียบร้อยแล้ว
แฮชแท็กขอบคุณทุกคนครับ ครับ
โอ้เรื่องวุ่นของความรักนะคุณนะ

ทีหลังทีหลังอย่าไปเซอร์ไพรส์ใครนะห้ามนะ
แต่ผมว่าเชื่อว่าฝ่ายหญิงคงอยากจะชี้แจงเหมือนกันนะ
ถ้าฝ่ายหญิงได้ดูข่าวนี้อยู่นะ

ติดต่อมาได้นะเดี๋ยวไทยรัฐเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายหญิงได้ชี้แจงบ้างฮะ
จะได้รู้เรื่องรู้ราวระหว่างคิงกับฝ่ายหญิงนะฮะ คุณผู้ชม ค่ะ